ในในส่วนประเด็นนี้นะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
กรณีที่มีการเสียชีวิตนะครับมันจะ
ถ้าไม่ได้เสียชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ย
มันจะต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ต้องมีการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะครับ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาชันสูตรพลิกศพมีการตรวจพื้นที่เกิดเหตุ
แต่เคสนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีเลย
เนื่องจากว่าไม่มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นบนเรือ
ซึ่งจะบอกว่าไม่มีคนรู้คงเป็นไปไม่ได้
เพราะมีคนโทรไปบอกน้องสาวเขาว่าพี่ชายเขาเสียชีวิต

แต่ว่ามีการลักษณะว่าปิดบังการเสียชีวิต
เป็นลักษณะของการปิดบังการเสียชีวิตซะมากกว่า
ก็นั่นเท่ากับว่าตำรวจก็พิสูจน์หลักฐานก็จะไม่ได้ลงพื้นที่เพราะไม่มีคนแจ้ง ไม่
ได้ลงเลยครับ ไม่มีการลงพื้นที่ อืม มันยังไง คืออย่างนี้ผมพูดพูดประเด็นนี้เลยนะ ไอ้ไอ้บริษัททั้งหลายต่างชาติที่มาหากินในประเทศไทยนะแล้วทำแบบนี้นะผม ครับ
เรียกร้องหน่วยงานทั้งหมดไปตรวจสอบนะถอนใบอนุญาตให้หมด สิทธิของลูกจ้างเนี่ยนะครับในการทำงานต่างๆเขาตายในหน้าที่นะเขาทำงานให้คุณแล้วเขาตาย คุณจะไปอ้างว่าเขาอุบัติเหตุอะไร วันเกิดเหตุจริงๆ คุณต้องแจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วคำถามผมตั้งไปที่
หลักฐานคุณยึดมาคุณตรวจสอบอะไรหรือยังคุณส่งเรื่องไหม
เสร็จแล้วเนี่ยมารู้ทีหลังว่าไอ้เครื่องปั่นไฟมีการซ่อมแล้ว
คุณอ้างอะไรที่ฟังดูไม่มีเหตุผลแล้วว่าหกล้มตายนี่เขาปิดบังแล้ว
แล้วผมตั้งคำถามว่าความรับผิดชอบมีไหมทำไมไม่แจ้ง
แล้วคำถามคือไอ้ไอ้ที่มาพูดเนี่ยเนี่ยผมได้ฟังเพิ่งได้ฟังจากแม่ผู้เสียชีวิต
กับน้องสาวพี่ชายนะว่าให้ห้าหมื่นเนี่ยทำได้ไงนะคนตายทั้งคน
แล้วคำถามคำถามทนายถามเป็นเรื่องๆเลยนะคุณปิดบังซ่อนเร้นการตายไหม
ปิดบังศพไหมทำไมศพเนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลเองญาติเขาทำกันเอง
ทำไมสพไม่ลงเจ้าที่ตำรวจไม่มากู้ภัยไม่มาทำไมต้องจ้างรถสองแถวไป
ให้ตำรวจแล้วก็มีรถโรงพยาบาลอะไรคือมันดูนี่คนไทยนี่คนไทย
แล้วหากินในราชจักรไทยฉะนั้นเสร็จมันมันไม่ได้เรื่องเนี้ย
ผมบอกเลยว่าไอ้บริษัทเรือต่างเหล่านี้นะคนไทยที่ทำงานอยู่นะ
ผมเรียกร้องหน่วยงานมาตรวจสอบทั้งหมดต้องเอาให้หนักไม่งั้นปล่อยไม่ได้
คนไทยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับในเรื่องคดีเนี่ยผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า
ของบริษัทนี้เหมือนกันเพียงแต่คนละลำกับน้องชาย

ซึ่งพี่อนุรักษ์บอกเซฟต้ง safety อะไรมันแทบ

ในเรือต้องมีเซฟตี้มีรองเท้าต้องมีถุงมือ
การที่ว่าเราเจียเสียซานิ่มได้ก็ต้องมีถุงมือ
แล้วก็มีซูชีพก็ต้องมี

ทีนี้ ทำเหมือนแรงงานที่ว่า ไม่ไม่ไม่ไม่ใช้การวงวงวงวงการเรือ
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพอเกิดเหตุแล้วโดยระบบของของบริษัท
หรือว่าของเรือเนี่ยมันต้องมีคนที่จะแจ้งใช่ไหม
พอไม่มีคนแจ้ง แล้วเขาเขาเข้ามาตรวจสอบตอนหลังไหมฮะตำรวจ
หรือว่ายังไงหรือว่าคุณบินซอต้องไปตามคดีเอง

กว่าจะมีคือเหมือนเรื่องเหมือนออกกระแสค่ะ
เขาก็เลยเขาก็เริ่มไปตรวจสอบอะค่ะ

จุดแรกเลยเนี่ยวันที่เกิดเหตุวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยนะครับ
ทางทางญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ไปลงประจำวันไว้ที่สภ.ดง
ตาล อ่าเพราะว่าเขามีคนเสียชีวิตยังไงเขาต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ที่สพดงตานมีการลงบันทึกประจำวันไว้
เพียงแต่ว่าท้องที่เกิดเหตุมันอยู่ในเขตความรับผิดชอบของสพนาจอมเทียน
ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเมื่อมีการแจ้งปุ๊บเนี่ย
มีการไม่ได้ไม่ได้มีการเข้าไปตรวจพื้นที่ไม่มีการสอบไม่มีการ ติดตามเรื่องงาน
มาส่งเรื่องให้กับสพนาจอมเทียนหลังจากผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบวัน
เกิดเหตุยี่สิบสี่ ดงตานมาส่งให้นาจอมเทียนวันที่สิบสองเดือนกันยา
แล้วก็นาจอมเทียนออกสื่อรับเรื่องวันที่สิบสาม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ทางนาจอมเทียนถึงได้มีการเข้าไปดูตัวเครื่องปั่นไฟตัวนี้
แล้วก็อ่าเท่าที่ผมประสานกับทางร้อยเวร ครับ
ทางร้อยเวรบอกว่าได้มีการส่งส่งให้ให้ไปดูตรวจสอบเครื่องปั่นไฟตัวนี้
แต่เราต้องเข้าใจว่าเหตุมันเกิดมายี่สิบกว่าวันแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เครื่องปั่นไฟตัวเนี้ยมันต้องได้รับการแก้ไขจากเจ้าของเรือแล้ว

เหมือนลักษณะว่ามีการทำลายพยานหลักฐาน